พึ่งเนี่ยถ้าเราทำดีกับเขาคุยดีกับเขา
เราก็จะได้น้ำหวานมา
แต่ถ้าทำไม่ดี พูดไม่ดีกับเขา ยังไง
ก็จะได้ความเจ็บตัวกลับมานะครับ
พา
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพึ่งกันหน่อย
นอกจากความหวานที่ได้จากพึ่งแล้ว
หากทำไม่ดีเพิ่งก็ให้ความเจ็บปวดด้วยเหมือนกัน

เห็นแล้วอยากจะเอาเข็มไปทิ้มให้แตกเลย

นี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์หรือฟิลเลอร์จากหมอใด
แต่นี่คือฟิลเลอร์ธรรมชาติจากพึ่งของแท้
หนุ่มทหารคนนี้เขาเอาไม้ไปแห่รังพึ่ง
ก็เลยโดนพึ่งต่อยเข้าที่ปากโอ้โห
ปากบวมอวบอิ่มบวมเป่ง
นี่ก็ฉีดฟิลเลอร์มาเลยนะเขิน
ก็คงเป็นผลลัพธ์เอ๊ะหรือว่าผลกรรม
ของการแย่รังพึ่งกันแน่ล่ะครับเนี่ย
เรื่องของพึ่งยังไม่หมดนะ
สาวคนนี้จะลองกินรังพึ่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปดู
ป้าแล้วผึ้งมันจะไม่ต่อยปากเราอะ ผึ้งอ่อนแปลว่าอะไรอะ เป็นผึ้งอ่อน ผึ้งตัวเล็กอะ
ถึงมันไม่ต่อยเราอะ นั่นโดนผึ้งต่อย ที่มันเริ่มเริ่ม
ตัวแล้ว ละสายตาจากปาก

เห็นแล้วเอ็นดัว
ถึงจะบวมไม่เท่านุ่มทหารคนก่อน
แต่ว่าอันนี้ปากเจอไปเลยนะจ๊ะ

เธอคนนี้เข้ามาที่สวนแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
แล้วแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็ได้กินรังพึ่งโชว์

เธอก็เข้าใจว่าอะพึ่งตัวเล็กน่าจะต่อยไม่เป็นหรอก

โอ้โห เพราะพึ่งตัวน้อยนี่แหละต่อยปากของเธอ
หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ส่วนสภาพปากไม่ต้องพูดถึงเจอไปด้านเดียวเลยจ้า

และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพึ่งเป็นเหตุ
ที่ทำให้ปากบวมอวบอิ่มแบบธรรมชาติ
ที่เรานำมาเรียกเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมล่ะครับ จริงดูแล้วไม่ค่อยกล้ากินรังผึ้งเท่าไหร่เลยตอนนี้ ปากเปิกบวมหมดเลย